คะยังดังเป็นพลุแตกต่อเนื่องพระสองรูปค่ะ
สนทนาธรรมกันพระมหาภัยวันกับพระมหาสมปอง
คุณผู้ชมได้เข้าไปดูกันบ้างไหมคะเรานำเสนอข่าวมาสองวันแล้วนะคะ
แล้วคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก
ก็มีมุมที่บอกว่าดีนะเป็นการสนทนาธรรมที่ใช้ภาษาวัยรุ่น
เข้าใจง่ายสนุกตลกแต่อีกมุมหนึ่งเขาก็วิจารณ์บอกว่า
มันเหมาะสมหรือไม่การที่เป็นพระแล้วก็มาสดผ่านเฟซบุ๊ก
แล้วก็ใช้คำพูดในลักษณะแบบนี้เดี๋ยวให้ไปดูบางช่วงบางตอน
จากการไลฟ์ล่าสุดกันหน่อยค่ะ วันนี้หัวข้อเลยก็คือ ช่วงเอื้อยอ้ายขอขอบคุณ
คือไหนๆมันอยากจะมีคนตั้งให้เราเป็นเอื้อยอ้ายแล้วก็เป็นให้มันเถอะพระอาจารย์
เลย เป็นมันอยากให้เราเป็นอะไรเราเป็นมันอยากให้เราเป็นมุนินมุตตา
ซิโนแวคซิโนฟาร์ม ไม่เอาอย่าด้อยค่าซิโนแวค เราก็จะเป็น
เขาอีกแล้วเชยอีกไหมเนี่ย เชยอีกแล้วเหรอฮะ ต้องหยุด เนี่ย ผมบอกพระอาจารย์แล้ว ว่าอย่าไปวันนี้ไม่การเมือง ไม่ต้องไปพูดวัคซีนวัคซีนเอาไว้ก่อน
เออทำไมอะพอเราเนื้อหาจริงๆเนี่ยคนจริงๆนะ
พอพี่เข้าเนื้อหาจริงคนก็หลับคนก็ออกคนก็แบบอะไรอย่างเงี้ย

เราอยากให้ธรรมะเยอะเหมือนที่ทุกท่านอยากให้เราให้นั่นแหละ

นะครับคนไทยถึงผมจะลองบ๊วยแต่ทำไมผมก็ตั้งใจทำงานนะ

ก็ผลโบสถ์ผมลงไว้

บ้านอยู่แถวพันนกแล้วมันเป็นบ้านคนจีนอะ

หมดเลยแม่ ได้ฉัน ก็ซื้อรถส้มถุงมันขาด โอเคฮะ อะ
ฉันใช้ถุงพลาสติกฉันลืมใช้ถุงผ้าที่เขารณรงค์
คุณผู้ชมส่งข้อความมาได้นะคะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร
ต้องใช้คำว่าพศใช่ไหมคะพศพระสงฆ์

ทุ่มครึ่งเมื่อคืนใช้ชื่อช่วงว่าช่วงเอ้ยอ้ายขอขอบคุณ
ยาวประมาณสักสองชั่วโมงก็จะมีการตอบคอมเมนต์มีการใช้กระดิ่งกดกริ้งกริ้ง
นี่ค่ะแล้วก็มีสินค้า
แล้วก็มีการเอ่ยถึงสินค้าเวลามีสินค้าไปคอมเมนต์อะไรแบบนี้
มีการไปโพสต์ขายของใต้คอมเมนต์เวลาที่มีการสดนะคะ
ท่านพูดได้ลักษณะแบบนี้เลยหรือ

มีสินค้าก็เลยส่งส่งกระดิ่งมาให้กดกันแล้วกัน

แต่ทีนี้ค่ะคือวันนี้มีข่าวในลักษณะ

คือพระผู้ใหญ่ท่านบอกว่าคือพระสองรูปนี้ท่านเป็นคนเก่งมาก
แต่การที่มาทำแบบนี้มันอาจจะไม่เหมาะสมหรือเปล่า

ท่านเจ้าคุณพิพิษวสุทัศน์เทพวรารามค่ะ
ท่านก็บอกว่าคือวิธีการนี้ถือว่าเป็นแนวใหม่
เปลี่ยนภาพลักษณ์ในการแสดงธรรม
แน่นอนก็ย่อมมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบ
ถ้าจะให้ท่านแนะนำท่านแนะนำแบบนี้นะคะ
ควรปรับโดยใช้หลักธรรมทางพุทธศาสนาและพระพุทธวจนะ

ส่วนมุกตลกมีได้
เป็นแค่หนึ่งในสี่ของหลักการเทศก็พอ

หลักการเทศของพระสงฆ์มีสี่หลักค่ะ

ก็คือให้แค่ถ้าเกิดว่าเป็นสี่ส่วนเนี่ย
ก็ควรจะเป็นแค่หนึ่งในสี่พอแค่ส่วนเดียวพอ
ส่วนเดียวพอในการใส่มุกตลกเข้าไปอะค่ะ
พระมหาภัยวันและพระมหาสมปอง
ก็เป็นน้องรักของท่านเจ้าคุณพิพิษนะคะ

ถือเป็นพระเถระพรรษามากกว่าสิบ
อยากรักษาพระทั้งสองรูปนี้ไว้

ในการแสดงธรรมตลกนิด
สาระเยอะขอสาระเยอะกว่า ก็น่าจะดี ครับ
ท่านเจ้าคุณพิพิธท่านบอกว่าคือตอนนี้
มีพระผู้ใหญ่หลายรูปไปเปลยกับท่านเลยนะคะ

ไม่ปลื้มพระมหาภัยวันและพระมหาสมปอง

ก็เลยเป็นห่วงค่ะเป็นห่วงนะคะ
เป็นห่วงถึงขั้นที่ว่าท่านเจ้าคุณพิพิษพูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่า
กังวลเป็นห่วงกลัวว่าพระทั้งสองรูปนี้
จะไม่มีอนาคตในวงการสงฆ์ อืม
กลัวว่าจะไม่มีอนาคตในวงการสงฆ์ เป็นพระหนุ่มที่ร่ำเรียน จริง
เสียดายความรู้ของท่านลักษณะแบบนี้ค่ะ

มีโอกาสจะเติบโตในทางสงฆ์ได้อีกเยอะ

พระมหาภัยวันโพสต์ข้อความในเพจ

ไม่เคยเป็นคนที่ไฟฝันถึงอนาคต
เพราะชีวิตทั้งหมดยกให้กับปัจจุบัน

และพึงพอใจกับชีวิตของตัวเองอยู่ค่ะ

ว่าพระมหาภัยวันท่านจะหมายถึงอย่างไร

หลังจากมีสิ่งที่พระพิพิษท่านได้
ท้วงติงมาประมาณอย่างนี้นะฮะ
เห็นบอกสองทุ่มครึ่งคืนนี้จะมีไลฟ์อีก

ส่วนพระพยอมนะครับ พระพยอมกัลยาโน
หลวงพ่อพยอมท่านเนี่ยโอ้โหเป็นพระนักเทศ

พระพยอมท่านบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับพระทั้งสอง
ถือว่าเป็นสิ่งใหม่เกี่ยวกับทางเทคโนโลยีที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับการเทศนะ
ส่วนเรื่องที่ว่าคนฟังแล้วจะรู้สึกอย่างไร
มันก็คงจะอยู่กับระดับอายุของผู้ฟังด้วย
ผู้สูงอายุอาจจะรู้สึกว่าพระออกแสดงท่าทีอย่างนี้ได้เหรอ
แต่แท้ที่จริงเนี่ยพระพยอมท่านบอกว่าพระร้องร้องแหล่ก็มีนะฮะ
ลักษณะแบบนี้พระพยอมท่านเชื่อว่าเมื่อเริ่มมีอายุมากขึ้น
เดี๋ยวพระทั้งสองท่านนี้ก็คือพระไพรวัลกับพระมหาสมปองกับพระมหาภัยวันเนี่ย
ท่านก็จะปรับตัวแล้วก็ทิ้งสไตล์นี้ไปเอง
แล้วเมื่อสังคมส่วนใหญ่รวมทั้งพระผู้ใหญ่ไม่ปลื้ม
ก็เลยอยากให้พระมหาภัยวันกับพระมหาสมปองลองปรับระดับลงหน่อยก็ได้
เหมือนกับพระพยอมท่านบอกว่าในอดีตท่านก็เคยต้องปรับระดับนะ
เหมือนกับพอเทศไปลักษณะแบบนี้แล้วมีคนติติงก็ต้องปรับระดับเหมือนกัน

ท่านก็จะทิ้งสไตล์นี้ไปเอง
ที่พระมหาไพวันน่ะสไตล์เดิมเนี่ย

เพราะอาตมาเคยมีเอาละน้องท่านทั้งสอง
เมื่อสังคมส่วนใหญ่หรือพระผู้ใหญ่
ว่าไม่ ท่านก็ท่านก็ลอง เรื่อง